เพราะว่าอะไรคุณเชื่อไหมสัตว์ต่างสายพันธุ์มันรักกันได้

รักข้ามขอบฟ้ารักคือสื่อภาษาสวรรค์อย่างแท้จริง
นี่ขนาดคนถามว่ารักไหมหมามันยังตอบเลยว่า

รักมากไหม ฮะ

ลูกแมวมันมากินนมหมาครับ

ที่เป็นแม่หมาพันธุ์พื้นบ้าน
มันเองก็เพิ่งจะมีลูกไปเหมือนกัน

รักกันเหมือนเป็นลูกจริงจัง

จากลูกแมวกลายเป็นลูกหมาไปแล้วครับตอนนี้

แล้วความน่ารักของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหม

โอ้โหคือเวลาไปคุยกับเจ้าตี้อะ อ่าอ่า
ไปดูสิเวลาคุยคือป้า

ตี้ ตี้เอ้ย เออ เบิ่งกล้อง
ดูแลลูกแมวให้หน่อยนะได้ไหมไปลองฟังตี้มัน
หมาก็เลยให้กิน อ๋อ
สาเหตุที่ตี้ให้แมวกินนม

เห็นไหมก็ตอบนะก็ได้

ปัญหาตอนนี้คือลูกหมาของตีตี้ไม่ได้กินนมแล้ว
อมโซหมดแล้ว ได้กิน

เป็นภาพที่น่ารักแล้วดูไอ้ตีตี้ตัวนี้มันดูเชื่องมันดูน่ารัก

เออน่าเอ็นดูมากเลยเป็นความรักต่างสายพันธุ์ที่น่ารักมากเลยนะคะ
คนเลี้ยงสัตว์เห็นภาพนี้ก็แบบเอออดอมยิ้มไม่ได้เหมือนกัน